สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ

ให้เยอะ อันที่มีไฟ ไฟ เร็วอยู่ ไม่พูดดิ เฮ้ย

เจ้าหญิงเจ้าหญิงมาเอามาเอาของแปลงร่างก่อน
เขาไม่ได้อยากจะเป็นเจ้าหญิงเลย

เจ้าหญิง เจ้าหญิง
ขี่ม้ายูนิคอน

แม่เมย์หน่อยค่ะแม่เมย์รอดูอยู่ในทีวีบอกแม่เม

แม่เมย์ แม่เมย์รักแม่เมย์
แล้วพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มน้อยใจนะ
รักพ่อหนุ่มไหม มาแล้วมาแล้ว

เริ่มเริ่ม อ่ามา
ข่าวแรก ข่าวแรกเลยสิคะ
ดิฉันก็มัวแต่เล่นแต่ข่าวนี้

ลุงข่มขืนหลานสาวซึ่งอายุแค่หกขวบ

เกิดเมื่อวันที่ แปด เมษายนนี่แหละค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทพดุงศักดิ์ชัยโยพนักงานสอบสวนนะฮะ

ก็นำกระบวนตำรวจ

เข้าไปตรวจสอบบริเวณบ้านหลังหนึ่งเนี่ย

จังหวัดลำปางหลังจากที่ได้รับแจ้งว่า
เหตุการณ์ข่มขืนเด็กหญิง

จนอวัยวะเพศนั้นฉีกขาดกันเลยทีเดียว

ก็พบว่ามีประชาชนและก็ชาวบ้าน
จำนวนจับกลุ่มกัน

วิพากษ์วิจารณ์อยู่บริเวณศาลาที่
กลางหมู่บ้านเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ

อายุอยู่ประมาณวัย

ซึ่งก็เป็นย่านห่างกันนี่แหละนะฮะ

ซึ่งก็มีบ้านอยู่ใกล้กันกับ

ก็ห่างอยู่ประมาณสักยี่สิบเมตรเท่านั้นเอง ตำรวจเนี่ยนะคะเขาได้สอบปากคำทางญาติผู้เสียหายเนี่ยแหละค่ะทั้งพ่อเด็กแล้วก็ ครับ ไม่ไกล

ก่อนหน้านี้ทางญาติของเด็กเนี่ย

นะเด็กคนนี้ถึงได้แบบว่ามี
อาการบ่นปวดอวัยวะเพศ

แล้วก็เวลาเข้าห้องน้ำไปปัสสาวะนี่นะคะ

เด็กอาจจะเป็นแผลอักเสบหรืออะไรอย่างนี้

ก็เกิดอาการเป็นบาดแผลขึ้นมาก็ได้

ก็ยังพบว่ามีเลือดไหล

ทางญาติจึงเค้นถามความจริง

เป็นคนข่มขืนกระทำชำเลามาตลอด
เกิดเหตุเจ็บอวัยวะเพศ

ขณะที่ตำรวจเนี่ยนะคะได้สอบสวน
ชายคนดังกล่าวเนี่ยก็รับสารภาพ

มาประมาณสักห้าครั้งเห็นจะได้

บ่อยครั้งในระยะหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย

ขวบนั่นน่ะสิแล้วก็พร้อม

ฉัดเนี่ยก็เห็นเด็กเนี่ยหน้าตาดี

หลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะคะตำรวจก็ได้ควบคุมตัวผู้ชายคนนี้เอาไว้เนี่ยนะคะ
ดำเนินคดีที่โรงพักนะคะสพห้างฉัดต่อไป
ส่วนเด็กเนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้ที่ได้ถูกส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลห้างฉัตรลำปางแล้วเนี่ย
ก็มีรายงานว่าพบร่องรอยอวัยวะเพศเนี่ยนะฉีกขาด
ซึ่งอย่างไรเนี่ยนะฮะตามทางตำรวจเนี่ยก็จะได้สอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีกับชายดังกล่าวต่อไป
ก็เป็นเรื่องสลดใจมากเลยทีเดียว
คือมันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเด็กอายุแค่หกขวบ
อีกเรื่องหนึ่งก็ยังเป็นเรื่องเด็กอยู่นะคะ
ก็น้องพาคินที่หายไปตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษาวันนี้ก็วันที่แปดแล้ว
เมื่อช่วงสายของวันนี้นะคะพันธุ์ตำรวจเอกอัศวินบุญธรรมเจริญ
ท่านเป็นผู้กำกับสพท่ายางนะคะแล้วก็พันเอกสนองธัญญานนท์
หัวหน้าฝ่ายงานข่าวกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
หรือว่ากอรมนของจังหวัดเพชรบุรี
ก็ระดมเจ้าหน้าที่ตำรวจอาสาสมัครกู้ภัยอาสาสมัครนับร้อยลาย
แบ่งกำลังกันกระจายค้นหาร่างน้องพาคินวัยหนึ่งขวบเจ็ดเดือนเท่านั้นเองเนี่ยนะฮะ
ศูนย์หายไปเป็นวันที่แปดแล้วนะคะเขายังไม่หยุดหานะ
เพียงแต่ภายใต้น้ำเนี่ยเขาช่วงหน้าบ้านเขาไม่ได้หาแล้วนะคะเขาหาละเอียดไปแล้วนะคะ
ตอนนี้นะคะท่านพลตำรวจตรีเทียนชัยคมปโลผู้บังคับการ
ตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีก็บอกว่าได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่
โดยเน้นการค้นหาทางน้ำเป็นหลักแม้ยังไม่เจอ
ซึ่งพบปัญหาอุปสรรคบริเวณท่อลอดถนนเพชรเกษม
ซึ่งมีระดับความลึกเกือบแปดเมตรและมีขยะอัดแน่น
ทั้งนี้หากมีความคืบหน้าจะรายงานต่อไป
ล่าสุดก็มีใช่ไหมคุณหนุ่มที่เขาบอกว่าไอ้ตรงท่อรอดเนี่ย
ที่ว่าเป็นที่อุดของขยะมีกลิ่นห่างไปจากบ้านที่เกิดเหตุ

เห็นตรงนี้มีกลิ่นแล้วก็กำลังจะมุดเข้าไปพิสูจน์นะครับ
แล้วก็จะมีการรอกเอาพวกขยงขยะออกมาก่อน
คือตอนนี้แม่เนี่ยเขาหมดหวังคือเขาก็หวังว่าลูกเขายังมีชีวิตอยู่นะ
แต่ตอนนี้เขาหวังว่าจะได้เจอ
น้องก็แค่หนึ่งขวบเจ็ดเดือนเอง หน้าตาน่ารักนะฮะ
แล้วก็เป็นเรื่องสับสนกันไปมาอยู่นะช่วงแรกนะ
ก็มีการพูดกันหลายทางว่าเกิดอะไรขึ้น
ว่าเด็กหายไปเองถูกลักพาตัว

อันนี้เป็นอุทาหรณ์เฉียดตายนะครับ
สำหรับใครที่ชอบบริโภคหมูแบบสด
หรือว่าเป็นพวกเกี่ยวกับเลือดของหมูเนี่ย
ที่เอามาทำพวกลู่หรือว่าเป็นแบบพวกลาบ

นั่นก็คือนายนพรัชมิลินธานุษย์หรือว่าคุณเปล่าครับ
ได้เปิดเผยประสบการณ์เฉียดตายฮะ

เพราะว่าอาหารที่เรียกว่าลู่หมูดิบนะครับ
โดยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงสงกรานปี สองพันห้าร้อย
คุณเปล่าเขากลับบ้านเกิดที่จังหวัดสุโขทัย
แล้วก็ได้ทำอาหารจัดงานเลี้ยงสังสรรค์นะครับ
แล้วก็มีเมนูลู่หมูดิบอยู่ด้วยนะครับ
หลังจากนั้นเดินทางมากรุงเทพ
เขาเริ่มมีอาการคลั่นเนื้อคลั่นตัวครับคุณผู้ชมครับ
หนาวสั่นมือเท้าเนี่ยเย็นนะครับ

ปรากฏว่าพอคุณหมอเช็คแล้วเนี่ยคุณหมอบอกเลยฮะว่า
ติดเชื้อในกระแสเลือดขั้นรุนแรง
อาการนั้นเริ่มซุดนะฮะโลหิตเป็นพิษ
ไตวายเฉียบพลันการหายใจล้มเหลวผิวหนังอักเสบ
หากภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงชีพจรนั้นยังไม่ดีขึ้น

แล้วเนื่องจากเชื้อนั้นไปรวมอยู่ที่ปลายเท้า

มีลักษณะเท้านั้นดำแข็งแห้ง
ต้องใช้วิธีตัดออกอย่างเดียวเลยนะครับ

ทำให้ตนเองนั้นต้องตัดขานะฮะ
บริเวณหน้าแข้งทิ้งไปสองข้าง

โดยเชื้อที่พบนะฮะก็คือเชื้อแบคทีเรีย
หรือว่าโรคไข้หูดับที่พบในเนื้อหมูหรือว่าเลือดหมูดิบ

คนเราจะมีระยะฟักตัว หนึ่งถึงสาม วัน

โดยระแรกนั้นมีไข้สูงนะครับ
คลื่นไส้อาเจียนปวดหัวรุนแรง
ปวดตามข้อต่อมาเชื้อจะเข้าสู่กระแสโลหิต
ทำให้เยื่อหุ้มสมองนั้นอักเสบนะฮะอาจสูญเสียการได้ยิน
ในรายที่มีอาการรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ
หลังตัดขาแล้วยังต้องรับการผ่าตัดที่มือ
เนื่องจากมือของเขานั้นเหมือนกับ
เนื้อมันเยื่อมติดกันฮะอย่างเป็นอย่างนี้

คือเป็นแผลแล้วก็เหมือนแบบเกร็งอย่างนี้ต้องผ่านะฮะ
ประเภทดิบสดนะฮะก็
จินเหรอเขาเรียกซ่าจินเหรอใช่ไหม เรียกว่าอะไรครับ
นิยมใช้เลือดสดของจิ้นใช่ไหม
อีสานใช่ไหม
จินซ่าคือวิธีการทำ คือเอาเลือดสด
ของหมูหรือวัวหรือควายเนี่ยซึ่งเสี่ยงที่มีโอกาสเป็นโรคไข้หูดับ
ผู้ป่วยส่วนใหญ่อยู่ในภาคเหนือนะฮะแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
พบในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะพบในวัยกลางคนนะครับ
แล้วก็ผู้สูงอายุที่ชอบดื่มสุราเป็นประจำ
มันอยู่ในเลือดกับเนื้อที่ดิบใช่ไหมคะ คือคืออย่างนี้คือถ้าเกิดหมูพวกนี้มันมีเชื้ออยู่ใช่ไหมฮะ
พอมันตายเนี่ยหรือไปฆ่ามันหรือมันตายเนี่ยแล้วก็เอาพวกเลือดหรือว่า กินดิบเนี่ยมีสิทธิ์ติดได้นะครับ กินดิบ
คือช่องทางในการติดไม่ได้หมายความว่าเราไปกินเลือดอย่างเดียวนะบางครั้งเนี่ยเราไปถูกสารคัดหลั่ง
สารคัดหลังของหมูเนี่ยนะฮะอย่างเช่นน้ำลายหรือว่าในช่องคลอดของหมู
หรือจะเป็นแบบอะไรก็ตามแต่ที่มันมีสารคัดหลั่งของหมูเนี่ยมันก็มีติดโอกาสที่จะติดเข้าสู่ร่างกายเราได้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นคือต้องระวังนะฮะคือถ้าอาการไม่รุนแรงนะครับก็อาจจะแบบมีอาการท้องเสียนะฮะ
เวียนหัวเป็นไข้ ขั้นเบา ขั้นเบานะครับแล้วก็จะมีขั้นสเต็ปตามมา
บางคนก็จะหูดับหูดับก็คือเหมือนกับติดเชื้อ ขึ้นสมอง แต่นี่ถึงขั้น เนื้อยุ่ยจนมารวมติดกันนี่คือรุนแรงมาก มาก
อันนี้รุนแรงนะขั้นเนี่ย คนนี้คุณเปาเนี่ยถือว่าน่าจะเป็นอาการแพ้แบบขั้นรุนแรง อืม
นะครับเพราะว่าไปหมดเลยแขนขานะครับ เขาเขากินคนเดียวเหรอก็ต้องน่าข้าวหมูแบบนี้น่ากินหลายคน
ไม่เป็น คืออยู่ที่ภูมิคุ้มกันด้วยเอ่อ
บางคนกินกันสมมุติสามคนสี่คนเป็นอาจจะเป็นคนเดียวคนนั้นอาจจะแบบมีอาการที่เรียกว่าเอ่อ
ภาวะภูมิคุ้มกันอาจจะต่ำหน่อยหรือว่าช่วงแบบไม่สบายหรือมีอะไรอยู่อะไรอย่างนี้
อันนี้คือไวรัส เดี๋ยวนี้อ๋อแบคทีเรียเหรอยังรุนแรงขนาด อ่าเป็นเป็นแบคทีเรีย
ก็คือเนี่ยคือเหมือนบางทีคนกรุงเทพใช่ไหมคะมาทำงานกรุงเทพ
แล้วพอจะกลับบ้านช่วงสงการเขาบอกว่าเป็นสงการเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
เขานี่คือเมนูยอดนิยมคือจะพากันไปเรียกกันมากินเนี่ย

มาเก็บไว้แล้วตอนสักเจ็ดแปดโมงก็

คือที่บ้านก็จะกินอย่างนี้ค่ะ

มักพบมากกว่าผู้หญิงเพราะผู้ชายเขาจะสดเลย

กินทุกปี สั่งเสียไว้เลยนะ

ตายไปเลยไป ที่ไหนนะแม่ห้องสอนใช่ป่ะตั๊ก

นี่ไงที่เขากิน ไงรสชาติเป็นยังไงไม่คาว
มันก็จะพอมันโดนเครื่องเทศมันจะไม่ค่อยคาวคุณแม่ แล้วก็อันที่อร่อยที่สุดคือไอ้หมี่หยก
ไอหมี่กรอบสีขาวๆเนี่ยมันจะคลุกเคล้ามันก็จะอร่อยมาก ใช่แต่หลังไม่ไม่กินแล้วคุณแม่น่ากลัว หมี่กรอบ โอ้ย
ว่าจะเห็นสดหวกหวกนะแก

เป็นมอนก็ไม่ใช่ ไม่วันนี้น้องมายูมาค่ะอยากเป็นนางฟ้า
ต้องมี มีแมลงติด

มายูบอก มายูอยากเป็น มายู

เป็นไร มายูเป็นไร พี่ คะ

ระหว่างรอให้มายูแต่งตัวให้นางฟ้า

เดี๋ยวกลับมานะฮะ ตกลงไม่เป็นไรคะฟังฟัง นี่ ยังอยู่ยังอยู่ ร้องเพลงหน่อยร้องเพลงหน่อยค่ะ อยู่ร้องเพลง
เป็นไหมเต่างอยเป็นไหมเต่างอย เต่า เต่างอย

คอยอายอ้ายเต้างอยหรอคอยอ้ายเต้างอยหรอคอยอ้ายเต้าเต้าเต้าเต้าเต้าเต้าเต้าเต้า หมดกัน
เตางอยเตางอยเอาไป

ว่า

เป็นเตางอย เร็วๆไปเดี๋ยวพา

อะใครที่

ทั้งนี้โพสต์ดังกล่าวนะคะได้รับการกดไลค

ผู้ติดตามต่างก็รอคอยชมรูป

คาดว่าจะมีพระประสูติการในอีกไม่กี่สัปดาห์นี้ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันมีผู้ติดตามพระองค์เนี่ย

ตายแล้วมีใครอยู่ในแป๊บเดียวเองห้าชั่วโมงหนึ่งล้าน
นี่นางท้องใหญ่มากแล้วนะ เออนี่ใหญ่

ชุดเขาตั้งใจเนอะ
ใช่ ไม่ไม่ไม่ไม่ โชว์เลย เดี๋ยวนี้เขาไม่ใส่โคร่งๆกันแล้วเนอะ โชว์สรีระ แฮร์รี่ก็ทรงพระหล่อเนอะ อืมเอาอยู่มานั่งดีๆอยู่มานั่งดีๆเร็วมา อะไรอีกอะ ตรงกลาง ตรงกลางก็ไปบ้าง อะ

อยู่อย่างนี้ใช่ไหมจะอยู่นั้นใช่ไหม
เจ้าหญิงไม่ทำแบบนั้นนะคะ มาเรื่องนี้บ้างดีกว่า
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องน่ายินดีมากเลยทีเดียวนะครับที่เราได้มีเครื่องฟอกอากาศยักษ์เขียวนะฮะ
ส่งไปที่เชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเรียกว่าเป็นการพร้อมเดินเครื่องที่จะดูดฝุ่นพิษกันเลยทันทีครับ
ในวันนี้วันที่ เจ็ด เมษายนนะคะนายไกรพิชิตเมืองวงนะคะนักวิจัยอิสระ
พร้อมด้วยกลุ่มจิตอาสาวิจัย แล้วก็พัฒนาพลังงานเนี่ย เพื่อการจัดการ ภัยพิบัติ
แล้วก็ทีมงานเครือข่ายเพื่อเตือนภัย เป็นผู้แทนนะผู้ว่าราชการจังหวัด ขอนแก่น
ซึ่งเป็นเครื่องต้นแบบที่มีชื่อยาวมากนะคะ

พร้อมด้วยอุปกรณ์เครื่องดูดฝุ่นละอองแบบเคลื่อนที่นะคะ
เดินทางมาถึงจังหวัดเชียงใหม่
โดยมีนายคมสันสุวรรณอำภา ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
รับมอบแล้วก็นำไปติดตั้งที่บริเวณตรงไหนรู้ไหม

ประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวจำนวนมากเลย
ก่อนที่จะเริ่มทดลองเปิดเครื่องฟอกอากาศ
เพื่อที่จะให้อากาศโดยบริเวณนั้นดีขึ้นมาเลยทันที
เพราะมันเป็นสีเขียวใช่ไหม
เป็นเครื่องแรกนะที่ประดิษฐ์โดยฝีมือคนไทยนะ
แล้วก็ได้นำมาจากจังหวัดขอนแก่น
เพื่อที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่โดยเฉพาะเลยค่ะ

เป็นการดูดเอาอากาศที่มีฝุ่นละอองปะปนอยู่บนอากาศ
เอามาดักเอาไว้นะดูดแล้วมาดักไว้
แล้วก็ปล่อยให้อากาศที่บริสุทธิ์กลับออกไปใหม่
โดยแบ่งการทำงานออกเป็นสามส่วนหลักด้วยกันนะคะ
ด้านบนที่เราเห็นเป็นตัวดูดอากาศ

ในจุดที่นำไปติดตั้งเนี่ยนะจากนั้นเนี่ยเราก็จะผ่านลงมาที่ระบบที่สอง
ก็คือระบบบำบัดด้วยพัดลมแล้วก็ระบบน้ำ
เมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ยนะเมื่อกี้มันจะมีน้ำใช่ไหม
เพื่อที่จะทำลายสลายฝุ่นละอองนะด้วยหลักวิศวกรรม
พอมาส่วนสุดท้ายซึ่งเป็นส่วนที่สามเนี่ยคือบริเวณด้านล่างเลยเนี่ย
ก็คือส่วนที่ปล่อยอากาศบริสุทธิ์ออกมา

แล้วก็ได้การจัดเก็บตะกอนน้ำเสียเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้ว

ทดลองพออากาศออกมาแล้วอากาศดี

ถูกก็อันนี้ก็มาทดลองตรงนี้ก่อน

ผ่านน้ำก็
งบประมาณในการสร้างเครื่องหนึ่งเนี่ยก็ประมาณสี่แสนบาท

สามารถที่จะเคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายไปติดตั้งในพื้นที่ต่างนะ
ประสบปัญหาเกี่ยวกับมลพิษทางอากาศได้อย่างสะดวก
อยากรู้ว่ารัศมีการทำให้อากาศดีขึ้น
มันได้อยู่ประมาณสองกิโลน่าจะไปได้

โรงเรียนนะบ้านนะชุมชน
สองกิโลนี่เวิร์คเลย

สามารถติดตั้งแล้วก็เนี่ยใช้แบตเตอรี่เนี่ยนะ
ถ้าหมดปั๊บมันก็เป็นระบบไฟฟ้าได้ด้วยแต่ทันที
เอาเอามาไว้กรุงเทพท่าทางจะเดี๋ยวจะกลับมาอีกแล้วมั้ง
อยู่ที่ลำดับสิบสองของโลก

ต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งก็ บรรเทา บรรเทาลงบ้าง มาเป็นอันดับสิบสองของโลกตอนนี้นะฮะ
ก็ถือว่าก็เยอะพอสมควรนะจากตอนแรกอันดับหนึ่งนะ

คือห้าสิบก็สูงแล้วเพราะเราตั้งไว้สูงเกินไป
จริงยี่สิบห้าเนี่ยพอแล้ว อันนี้ร้อยหก อันนี้ร้อยหก
แล้วยังโอเคแต่เขาก็ลนลงเรื่องของการเผาป่าแล้วนะ

มายูยังเผาอยู่อย่าให้เปิดเสื้อนะ

เด็กยังไงมันก็เละเทะเธอ เขาบอกให้หนูทำหน้าเขาจะวาดรูป โถไม่ต้องทำก็ได้ลูกเอ้ย เชิญค่ะคุณหนุ่ม อืม อะมา เดี๋ยวเอาปากกา เอาปากกานู้นไปอยู่เอาปากกานู้นไปอ่า เอาไป ไปอีกอัน
อีกเรื่องนะฮะเรื่องของความขนหัวลุกคุณผู้ชมครับเขาบอกว่ามีดวงวิญญาณนะฮะคือเรียกว่าเขาถูก

เสียชีวิตถูกฆ่าตายนะฮะปรากฏว่าเพื่อนเพื่อนญาติพี่น้องพยายามจะยกลงศพเนี่ย
เข้าไปเผาในเตาปรากฏยกยังไงก็เข้าไม่ได้ถึงสี่ครั้งสุดท้ายโลงแตก

เออนะฮะก็คือผู้สื่อข่าวเนี่ยครับรายงานมานะครับที่วัดคลองโพตำบลเกษตรสุวรรณ

นี่เปิดฝาโลงด้วย เปิดฝาโลงฮะพยายามจะเอาเข้าไป เอาเข้าไม่ได้ ปึ๊บ
เพราะอะไรเข้าไม่ได้ในเมื่อ เนี่ยพยายามดันเหมือนกับติดอะไรอยู่ข้างใน
เนี่ยติดดันเข้าไปก็ดันไม่ได้ ดันเข้าไปไม่ได้ อ่าอันนี้อันนี้คือ น่าจะสุดท้ายน่าจะสุดท้ายแล้ว
นี่น่าจะสุดท้ายแล้ว ตอนแรกจะดันเข้านี่ยังยังยังยังยัง ยังไม่สุด ยังไม่ได้ ค้างอยู่นะ
ครั้งสี่ครั้งนี่ไงปิดประตูไม่ได้คืออย่างนี้ครับเรื่องนี้ไปเกิดที่วัดคลองโพ
ตำบลเกษตรสุวรรณอำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรีครับ
หรือว่าออฟอายุ ยี่สิบหก ปี เป็นผู้เสียชีวิตจากการถูกลูกหลง
จากงานคอนเสิร์ตการกุศลที่บ้านสะพานสี่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองคุณผู้ชมครับ
ไปโดนเมื่อกลางดึกของวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาที่ผ่านมานะครับ
หลังจากเขาเสียชีวิตนะฮะแล้วก็มีการตั้งสวดพระอภิษฐรรมไป
ก็จะนำศพนั้นเข้าไปทำพิธีชาปนกิจ
แต่ปรากฏว่าเหมือนจะมีอุปสรรคแล้วก็อาถรรพ์บางอย่างขัดขวางเอาไว้ครับ
ตามรายงานเนี่ยระบุนะครับว่าเพื่อนๆเจ็ดแปดคนพยายามทำโลงศพที่บรรจุของร่างของนายวิชัยเนี่ย
เอาเข้าเตาเผาศพนะฮะที่เมนวัดคลองโพ
ปรากฏว่าพยายามอยู่พยายามถึงสามครั้งไม่สำเร็จนะฮะ
กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันว่าดวงวิญญาณไม่ยอมให้เผาร่างนี้
แล้วก็เมื่อลองยกใส่เตาเป็นครั้งที่สี่ ปรากฏเกิดเหตุการณ์หน้าขนหัวลุกขนาดนั้น อืม
กว่านั้นนะฮะก็คือโรงเนี่ยแตก
โรงแตกนะฮะบอกดันจนโรงแตก

ทำให้ทุกคนนั้นต้องรีบเอาโรงศพมาตั้งวางไว้กับพื้นก่อน
หลังจากนั้นญาติสนิทมิตรสหายที่มาร่วมงานนะครับ
พร้อมใจกันตั้งจิตอธิษฐานระลึกถึงผู้ตาย
ขอให้ดวงวิญญาณนั้นไปสู่สุขติอย่าอะไรอวรอีกเลย
จากนั้นกลุ่มเพื่อนนะครับจึงได้ช่วยกันยกโรงศพของนายวิชัยเนี่ยนะฮะ
เข้าสู่เตาเผาบนเมนทำให้ในรอบที่สี่นี้
เพื่อนๆสามารถนำเข้าเตาเผาได้สำเร็จพร้อมกับปิดฝาเตาแล้วก็ดำเนินพิธีต่อไปได้ครับ
สำหรับเรื่องราวดังกล่าวนะฮะได้รับการเปิดเผยจากนายนัทพงศ์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นเพื่อนสนิทของผู้ตายนะครับบอกว่าเหตุการณ์ในขณะนั้นเนี่ย
เพื่อนเจ็ดแปดคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทุกคนต่างตกตะลึงกันในที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็รู้สึกแปลกใจมากที่ไม่สามารถนำลงศพเข้าเตาเผาได้
ช่วงนั้นเองเนี่ยตนมองเข้าไปข้างในนะฮะเข้าไปในช่องเตาเผาเนี่ย

จึงจำเป็นต้องตั้งจิตระลึกแล้วก็บอกเพื่อนบอกว่าให้ไปสู่สุขติเถอะ
ที่นายนรงชัยครับเป็นนายจ้างของผู้เสียชีวิตได้มีการเปิดเผยนะฮะว่าหลังจากที่คลิป
ภาพนี้ได้เผยแพร่สู่ในสังคมออนไลน์
แล้วก็เป็นกระแสฮือฮาถึงความเฮียนของศพที่ยังแบบไม่หมดห่วงนะฮะ
เหมือนกับยังไม่อยากจะไปจนกว่าเจ้าหน้าที่สพปลวกแดงจังหวัดระยองนั้น
จะจับกลุ่มคนร้ายได้นะครับ
สำหรับคดีดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมครับคุณผู้ชมครับ
นายวิชัยนั้นถูกกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ที่มีเรื่องทะเลาวิวาสกันนั้น
วิ่งไล่ฟันกันภายในงานคอนเสิร์ต
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะตัวของนายวิชัยเนี่ยไปถูกมิดดาบฟันเสียชีวิต
โดยที่เขาบอกว่าเป็นคนที่เขาบอกกันนะครับว่า
เป็นแค่เหมือนกับไม่ใช่เป็นคนที่มีเรื่องนะฮะ
แต่เป็นผู้โชคร้ายเป็นผู้ถูกลุกหลง

ก็นั่นน่ะดิแต่นี่เขาดันเท่าไหร่ดันยังไงก็ไม่เข้า

ดันไปเนี่ยจนลงแตกอะลงแตกออกจากกันอะ
ต้องยกออกมาวางข้างล่างแล้วก็ไหว้

สวดตั้งจิตว่าเออแบบให้หมดห่วงเถอะ
แล้วยังไงเรื่องทางนี้เนี่ยเดี๋ยวจะจัดการให้

เขาตายโดยแบบยังไม่ได้ตรวจสรุปใช่ไหมคะ
คือถ้าเป็นชาวบ้านหรือคน

ไปเที่ยวงานวัดแล้วก็โดนใครไม่รู้ฟันตาย
คงจะตะลุมบอลอะไรกันไปมา
ยังไม่รู้ตัวว่าตายมั้งเนอะ

ถ้าเป็นคุณแม่มดดำจะว่าไงคะเนี่ย

ลูกสาวฉันก็จัดงานเมื่อวานหรือเมื่อวันเอาใหม่เรื่องอะไรคะ เอาสิ เข้ารายการใหม่ได้ไหม อุ้ยตาย
อะไรมาเชิญเลยค่ะ เอาเชิญเลยค่ะ เริ่มงงแล้วค่ะ
ไม่ทันน่ะคือหันหน้าไปไม่ทันกันกำลังสะบัดผมอยู่ไง กล้องแพนออกไป นางต้องออกโทรทัศน์
นางต้องออกโทรทัศน์ตลอดตลอด

ที่เขาจัดงานคือจริงแล้วเนี่ยเป็น
ประเพณีของเขาคืออย่างตอนปีใหม่

ปีนี้เนี่ยเขาก็จะจัดตอนปีใหม่สงกราน
แต่เพราะเอิญเนี่ยเดี๋ยวทางครอบครัวเขาจะไปอเมริกา
คือญาติของชมพู่เขาอยู่ที่นู่นใช่ไหมคะ
เขาก็จะไปเยี่ยมเยี่ยนกันนั้นปีละครั้งอะไรอย่างนี้
ก็จะไม่อยู่ในช่วงสงกรานก็เลยจัดซะก่อน
นี่ก็เป็นธีมการประกวดนางนางสงกรานกัน
ก็จะมีแบบว่าเพื่อนพ้องน้องพี่เนี่ย
ไปนะแต่งชุดไทยกันเนี่ยเป็นนางสงการ

โอ้ยรางวัลเป็นแสนนะคะคุณจะบอกให้
เป็นเพื่อนเด็กไม่ใช่

เจออีพวกดาวลงดาราอะไรอย่างนี้
ต่างนานาเนี่ยก็นางก็ไปกัน

นี่เราไปดูนี่เฮียน็อต

แบบชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยนะเหมือนพ่อมาก
ชมพู่ชมพู่ได้ลมมาก นี่

รางวัลถ้วยพันน้ำพันรอง

ชายพกที่เขาแบบว่าคาดผ้าขาวม้า

ไม่ธรรมดานะจ๊ะเป็น

ไม่บอกหรอก พี่หนุ่มเขามี มันต้องแพงกว่าเงินที่พกใช่ไหมคะเมื่อกี้ อะแน่นอน

ที่ใส่อยู่ยังยังมากกว่าในชัยพกเขาเลยเนี่ยอันเนี้ย

ก็เป็นเรื่องราวสนุกสนานนะฮะเขาก็

นางหงนางเหิงอะไรลอยละล่องกัน

ผมทรงเบี่ยงสีมานี่นี่ เหมือนนางงามสมัยก่อน
ใช่เป็นนางงามสมัย ลูกดิวเป็นลูกรักอยู่เหรอคะตอนนี้ เออเออน่ะ ก็ดีกว่าไม่รัก
นี่ลูกสาวฉันดูแบบว่าเป็นแบบคุณนายคุณนายผู้ว่ามากเลยนะ
ดิวแต่งขึ้นว่ะ เออแต่งขึ้นชมเขาได้อยู่แล้ว
นางได้หมด อันนี้แค่คุณนายผู้ว่าเขาเป็นคุณนายสอสอนะคะ
คุณดิว ใช่ใช่เขาเป็นแล้วไงก็แฟนเขาเป็นสอสอแล้ว
ผู้ว่าคุณนายส ส ก็งานเขา ก็มีทุกปีสนุกสนานสาวๆก็ไปสนุกกัน
หลังจากที่พี่ตูนเขาวิ่งแบบว่าพันกิโลนะ
ที่แบบว่าต้องการแค่เจ็ดร้อยล้านได้ไปพันล้านนะ
เบตงแม่สายก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับอีกหลาย
คนเลยนะคะที่จะทำเพื่อส่วนรวมเพื่อการซื้อเครื่องมือแพทย์นี่
นะคะตอนนี้คุณหมอคนหนึ่งซึ่งทำเหมือนพี่ตูนเลยเนี่ยก็โพสต์
ร่างกายมาให้โรงพยาบาลนะไม่ใช่ส่วนตัวนะฮะเจ็ดปีไม่เคยได้
หรือว่าของหมอนายแพทย์นะฮะนายแพทย์สุรพันธ์เจริญธัญลักษณ์เนี่ย
โพสต์ภาพและข้อความว่าเครื่องลดอุณหภูมิร่างกาย
ขอเงินก็ประมาณรัฐซื้อมาเจ็ดปีไม่เคยได้
เพราะว่าคนไข้ที่บาดเจ็บทางสมองอย่างรุนแรงก็ต้องใช้เครื่องนี้
อุณหภูมิร่างกายมันต้องลดเพื่อควบคุมความดันในสมอง

แล้วก็ใช้กับเคสแบบหัวใจหยุดเต้นแต่ว่าหมอปั๊มหัวใจกลับมาได้
ลดอุณหภูมิร่างกายก็ช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิต
ช่วยฟื้นฟูการทำงานของสมองนะคะ
แล้วก็อนุโมทนาสาธุกับพี่ตูนกันด้วยนะคะ

ตอนนี้ก็มีที่แม่ห้องศรด้วยใช่ไหม
แอนจี้ที่เขาต้องการล้านกว่าล้านสาม
พี่ตูนก็เข้าไป ไปช่วยเหลือดูอยู่นะฮะ
ตอนนี้หมอก็วิ่งอยู่อีกต้องการอีกเยอะอยู่เหมือนกัน
ถ้าใครสนใจจะช่วยบริจาคก็ได้วิ่งหนีเป็น

บริจาคก็ได้นะครับ
ไปเรื่อง คุณอุ้มลักษณาคลอดลูกแล้ว ฉันเคยเป็นภาระเข้ามาแล้ว

ของนักแสดงสาวคุณอุ้มลักษณะกับสามีหนุ่มนะครับ

ที่เขารอคอยนะครับ
โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็คือตอน ช่วงประมาณสักตีสี่กว่า
นะครับคุณแม่อุ้มก็คลอดลูกสาวสุดที่รักเป็นที่เรียบร้อยนะครับ

โดยตั้งชื่อให้ลูกสาวคนนี้ว่าน้องดิสนี่นะครับ
ทั้งนี้นะฮะแม่อุ้มเนี่ยยังได้เผยนะครับว่าน้องดิสนี่นั้นคลอดง่ายมากนะครับ

เรียกว่าเจ็บท้องปุ๊บก็คลอดปั๊บเลยนะครับ
แต่ถึงแม้จะปุ๊บปั๊บขนาดไหนแม่อุ้มก็มีกำลังใจดีสุด
เพราะว่าคุณพ่อบอลนั้นตามให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลา
จ้า เนี่ยนะฮะน่ารักทีเดียวนะฮะลูกของเขาดูสิ

น้องปิติคลอดแล้วเหมือนกันนี่ นี่

ส่วนฝ่ายหญิงก็เตรียมคลอดลูกสาวคนแรกอยู่ในประเทศไทย
ล่าสุดคุณสอนรามเขาก็แจ้งข่าวดีนะครับ
จากต่างแดนว่าคุณติ๊กนั้นคลอดลูกสาวคนแรกวันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

โพสต์ภาพติ๊กนะฮะที่กำลังสวมกอดลูกสาวคนแรกอยู่
เขียนข้อความต้อนรับสมาชิกใหม่
สุขสรรค์วันเกิดนะลูกนะวีจิลูกรัก

ป๊าขอให้หนูสุขภาพแข็งแรงมีสติปัญญาที่ดี
ขอให้เป็นเด็กที่มีสำคัญคารวะอ่อนน้อมถ่อมตนนะฮะ
ขอให้เป็นเด็กที่รู้จักบุญคุณคนตอบแทนผู้มีพระคุณ
ตอบแทนคุณแผ่นดินเป็นที่รักเมตตาต่อผู้พบเห็นนะลูกนะ
วีจิอย่าดื้อเหมือนมายู ไม่ใช่ ไม่เกี่ยว
นายูไม่ดื้อ อันนี้ป้าพูดเอง
อันนี้ป๊าป๊าเข้าใจไปเอง มาอยู่น่ารัก
เงยหน้าเลยกำลังวาดรูปอยู่

ดื้อไหมคะ เดี๋ยวมันก็ไม่รักป๊าอีกหรอก

มันทำหน้าเหมือนไอ้กิ๊กสุวัจนีอะ

มันจะเป็นตลกหญิงอนาคต
ต้อนรับตลก ดื้อ ช่วง ไม่ดื้อ ดื้อ
ยักคิ้วยักคิ้ว นี่หน้าเหมือนพ่อเนอะช่วงหน้า

แม่ม่ายแม่ม่ายแม่ม่ายอะไรอะ

นี่ดูจอลูก กำลังวุ่นวายกับการแต่งตัว นี่เป็นไรคะ วันนี้หนูเป็นไรคะ เป็นรถสู อะไร เพอเจอร์อยู่เนี่ย เป็นอะไร เป็น ภาษา ภาษาส่วน

เดี๋ยวเดี๋ยวยุ่งแล้ว น้องมายูโตขึ้นอยากอยากเป็นอยากเป็นนางงามไหมคะ

ม้ายูนิคอนม้ายูนิคอนป่ะ

หนูทำยู
นั่งดีเร็ว นั่น
ไม่เลิกถ่ายก็อยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนหรอก มาอยู่ อายเขา มาอยู่สงกรานต์ไปเที่ยวไหนคะ

เอาไปเรื่องแรกนะฮะ
เมาให้แซ่ดม่ายสาวเคยปีนต้นงิ้ว
มีไฮโซขายขนมจีบเปย์ไม่ยั้ง
กลายเป็นเผือกร้อนนะครับที่ชาวเน็ตนั้น
ฝึกสมองประลองปัญญากันอีกแล้ว
มีม่ายสาวนะฮะมีหนุ่มไฮโซ
แล้วก็มาขายขายขนมจีบแต่ว่าหนุ่มไฮโซ
คนนี้เนี่ยเขามีภรรยาอยู่แล้วโดยบอกใบ้มาว่า
ม่ายสาวคนนี้เนี่ยเริ่มมีงานประปราย
ไม่รุ่งเรืองเหมือนเมื่อก่อนนะฮะเรื่องความรักก็ถือว่า
อาพับจัดเกิดมาสวยแต่หาสามีไม่ได้
หลังจากกลายเป็นม่ายชีวิตก็เหมือนจะแฮปปี้
แต่ความจริงแล้วแค่สร้างภาพเพื่อกลบเกลื่อนให้ผัวเก่า นี่นะฮะ เห็นประมาณว่าไม่มีไม่มีมึงเนี่ยกูก็อยู่ได้ว่างั้น นี่นะฮะโดยมีสายเล่ามาบอกว่าตอนนี้เนี่ยม่ายสาวเนี่ยกำลังคั่วอยู่กับเพื่อนของตัวเอง
ซึ่งเหมือนจะรวยแต่ก็ไม่เชิงเพราะผัวเก่าม่ายสาวรวยกว่า
อย่างไรก็ตามนะ ครับ ผู้คนนี้คือผู้ชายคนนี้เนี่ยนะฮะ ซ้อนจริง
เรื่องการเปรย์ไม่เป็นสองรองใคร แล้วก็ต้องคิดไกล นั่น
อยากได้ดาราสาวมาเป็นเมียอีกคนนึง อ่า เป็นม่ายเนี่ยนะ
ว่างั้นนะฮะทุกวันนี้นะครับหนุ่มไฮโซตามม่ายสาวเป็นว่าเล่น
กระเป๋าไหนเขาว่าดีแบรนด์เนมไหนอะไรกำลังฮิต
ฮีก็ซื้อเปย์ให้กับม่ายสาวคนนี้นะครับแต่ว่าม่ายสาวก็ยังรีราเล่นตัวอยู่
เพราะรู้ทั้งรู้ว่าผู้นั้นมีเมียอยู่แล้ว บทจะกลับไปปีนต้นงิ้ว โอ้ซับซ้อน
เหมือนตอนสาวก็กลัวสังคมจะรังเกียจอีก
ทุกวันนี้ม่ายสาวเลยหลบซ่อนแอบหลอกกินไปก่อน
เหมือนสุภาษิตที่ว่าผู้หมดเป็นแสนแต่แขนไม่ได้จับ

นี่ พี่เหมียวทำไมคนทำตัวอย่างนี้นะคุณแม่ ไม่

ไม่สาวแล้วก็เลิกกับสามีแล้ว
สามีแล้วไฮโซคนนี้มีเมียแล้ว

แม่สาวคนนี้เป็นดาราเหรอ ใช่ ดารา มีไม่กี่คนหรอกนะ ไม่เขียนแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เขียนแล้ว ได้รู้อีกต่อไปเลย ใช้พิมพ์ ใช้พิมพ์เอา คุณแม่ทำไมไม่พูดไม่พูดเหมือน
ใช่หมดเลย เขียนมาเร็ว ใช่ ลีเดียนี่นะคะก็ตกใจมากเลยค่ะนะ ลีเดีย
โพสต์ภาพหวานเนี่ยนะที่คู่กับสามี
พร้อมเล่าเรื่องฮานะเมื่อสามีสุดหล่อเนี่ยบอกว่า
เธอนี่จอแบนอะ แบนตรงไหน
ตรงไหนแบนพี่แมทพี่แมทก็เฟรอ
โดยที่สิ่งที่ทำให้แฟนตกใจไม่ใช่ที่เรื่องที่เธอเล่านะ
แต่ว่ามันเป็นภาพสุดสยิวที่เธอโพสต์นี่
อ๋อนี่ไงภาพนี้เหรอคะคุณพี่
โดยแยกออกเป็นภาพเธอแล้วก็สามีเนี่ยสามภาพ

มีมีเรือต้องมีเกียร์ เกียร์ถอยหลัง

แล้วก็มีภาพเดียวของเธอเนี่ยสองภาพ

ก็คือก็เป็นลูกโป่งลูกโป่งอยู่ในท้อง
ตอนให้นมลูกคนแรกเสร็จแล้วมันฟีบแฟบ

เขาล้อว่าพอให้นมลูกแล้วแฟบ

บอกว่าถุงเท้ากับสลับเป่า

แต่เขาก็คงขำๆนะ จะคอยดูว่ารอบนี้เนี่ยจะชื่อเล่นอะไรดี

ไอ้มีแท่งยาวเหรอ?

แต่ภาพนั้นไม่ได้น่ากลัวอะไรนี่

ท้องอะไรได้สวยขนาดนี้มีลูกชายไปแล้ว

แต่เขาสวยทั้งสองท้อง เขาสวยทั้งใช่
ปังที่แรกคิดว่าลูกสาวเลยท้องแล้วเอ้าลูกชายวะ
อีกเรื่องหนึ่งอันนี้นะคะเราก็ติดตามลูกสาวคุณปอทฤษฎีนะกันมาตลอด
ตอนนี้น้องมะลิก็เติบโตขึ้นต่อหน้าพวกเราเลย พูดรู้เรื่อง
จากที่ตัวเล็กวิ่งยังพูดไม่ได้เลยนะ
ตอนที่เห็นกันครั้งแรกนะฮะตอนนี้เนี่ยเกิดเรื่องที่ทำให้แม่โบแวนด้าถึงกับเจ็บ
แล้วก็จุกไม่น้อยเมื่อลูกสาวสุธิรักน้องมะลิพาขวัญสหวง
ขอให้แม่อัดคลิปส่งเสียงให้พ่อปอที
คือแม่โบเนี่ยเขาจะบอกลูกทุกครั้งนะทุกปีเนี่ยเขาจะไหว้รูปพ่อ

ตอนนี้เนี่ยเป็นคลิปน้องมะลิที่ถามพ่อปอว่า

เมื่อไหร่คุณพ่อจะลงมาคะ
หนูอยากให้คุณพ่อลงมาค่ะ
หนูรักคุณพ่อมากค่ะ
หนูรักพ่อมากค่ะ

นั่งอยู่ในรถนะฮะแล้วก็แล้วก็โบเนี่ยก็อัดมา
โบก็เขียนแคปชั่นไว้ที่คลิปนั้นว่า

มะลิคืนนี้แม่สุดจริงถึงเวลาแล้วนะลูก

แม่รู้ว่าหนูเข้มแข็ง ใช่
เหรอใช่ พี่มะลิ พี่มะลิ คิตตี้กับหนูด้วย มะลิเหรอคะ ใช่
พี่มะลิไปกับมายูใช่ไหมลูก

เล่นอะไรบ้างนะลูก
เล่นเกมที่ คิตตี้แล้วก็ไปเห็นเอลซ่ากับแอนนาที่ไอซ์สเก็ตกับพี่มาลี เล่นเกม อืม อ่า

แล้วพี่มะลิแต่งตัวยังไงวันนั้นคะ

ตอนนี้เนี่ยเหมือนโบเขาก็ตัดสินใจว่าจะพูดแล้ว
เพราะเขาบอกว่าแม่รู้ว่าหนูเข้มแข็งพอที่จะรับรู้

กอดกันและก็จะเลิกร้องพร้อมกัน

แล้วก็แท็กไปที่ปอทิศนะฮะ
ตอนนี้ปอก็ยังมีอินสตราแกรมอยู่ยังไม่ได้ยกเลิกไป

มีคนเข้าไปแสดงความคิดถึงอะไรอยู่

ฟังแล้วจะร้องไห้เนอะ เออ เนอะแต่

แต่ถึงเวลาก็ต้อง ก็ต้องบอกสิ

เขาก็ฉลาดนะเขาบอกว่าพ่อทำงานบนฟ้าต้องให้เวลา
เพราะว่าตอนที่ยังขวบสองขวบน้องยังไม่รู้หรอกว่าคำว่าตายคืออะไร

ใครอะ แม่โบ แม่โบเหมือนเบบีเลย

ลูก้า แม่โบอะ ชื่อเหมือนกัน อ๋อชื่อเหมือน

ใช่ไหมลูก แล้วมีใครชื่อเหมือนแม่เมย์ไหมคะ คือคือ

นะ ชุดสีดำเป็นชุดยังไงคะ

เป็น ชุดที่ เป็นชุดที่ไม่ให้เราเข้าโรงเรียน อืม เป็นชุดที่

ยน ไม่ใช่ ที่เราไม่ให้เอาขนม

อ้ำล่ะ พี่อ้ำสวยไหม

มันพูดถูกแล้ว

ไม่ต้องชง โอ๊ย